ต่อที่ขอนแก่นไปดูปัญหาพ่อตากับลูกเขยกันบ้างครับ
ตอนแรกก็รักกันดีลูกเขยทำอะไรพ่อตายอมทำหมด
ขายที่นงที่นาเอาเงินไปลงทุนซื้อรถสิบล้อมาทำเรื่องของธุรกิจถมที่ถมดิน
สุดท้ายมันเจ๊งไม่เป็นท่าเอารถไปขายเอาเงินไปใช้โดยที่ไม่ยอมคืนพ่อตา
เริ่มทะเลาะกันเริ่มมีการขู่ฆ่าพ่อตา
เถียงกันลูกเขยจะไปทำร้ายพ่อตา
พ่อตาป้องกันตัวเอามีดแทงไปลูกเขยตายเลยครับ
นี่กลายเป็นเหตุสลดที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
นายพาดแก้วลืออายุเจ็ดสิบหกปีอันนี้เป็นพ่อตานะฮะ
ก็ถูกตำรวจภูทรเวรุวันที่ขอนแก่นจับตัวมาสอบปากคำ
หลังก่อเหตุใช้มีดแทงลูกเขยนายธรรมนูลอาทวีกุลอายุสี่สิบเจ็ดปี
เสียชีวิตเหตุการณ์มันเกิดที่บ้านกลางทุ่งหนานะฮะ
เมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
พ่อตาเองเนี่ยก็พูดถึงสาเหตุที่ต้องฆ่าลูกเขยบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกเขยบอกให้ขายที่นา
เอาเงินไปลงทุนต่างรวมทั้งไปซื้อรถสิบล้อ
ไปรับจ้างบรรทุกดินก็ยอมทำตามทุกอย่างนะฮะ
ตามที่ลูกเขยได้บอกสุดท้ายมันขาดทุนคุณผู้ชมมันก็เจ๊งสิครับ
ก็ต้องขายรถสิบล้อทิ้งแต่เงินที่ลูกเขยเอารถสิบล้อไปขาย
เอาไปใช้จ่ายคนเดียวหมดไม่ยอมเอาไปคืนพ่อตาจากการขายที่มา
ที่ผ่านมาเขาต้องขายที่นานหลายสิบไร่รวมทั้งบ้านของตนเองด้วย
สุดท้ายต้องไปอาศัยที่นาของน้องสาวปลูกเพลิงพักหลังเล็กอยู่อย่างที่เห็น
นอกจากนี้พอลูกเขยเมานะก็จะอัลวาดด่าทอรวมทั้งขู่ฆ่าตัวเอง
จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะเขาเนี่ยกับลูกเขยอยู่กันสองคนในบ้าน
ลูกเขยขู่ทำร้ายร่างกายเดินปรีเข้ามาหาเรื่องตัวเองก็แก่แล้วป้องกันตัวครับ
เอามีดปลายแหลมแทงสวนเข้าไปลูกเขยบาดเจ็บวิ่งหนีไปสุดท้ายเป็นล้ม
ขาดใจตายอยู่หน้าห้องน้ำ
ทีนี้ภรรยาของผู้ตายแน่นอนก็เป็นลูกของผู้ต้องหานี่แหละครับ

มาเนี่ยสามีกับพ่อเองก็มักจะมีปัญหากันมาตลอดเลยโดยเฉพาะเวลาสามีเมาเหล้านะ
ก็จะมีปากเสียงทะเลาะกันกับพ่อมาเป็นประจำนะพอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาก็
โอ้โหครอบครัวก็เศร้าคือคนทำก็พ่อคนตายก็ผัวก็เศร้าเป็นธรรมดานะฮะ
เศร้าเสียใจกันอย่างมากทีเดียวแต่ว่าเบื้องต้นนะครับแน่นอนครับ
พ่อก็คือพ่อตานั้นโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานำตัวไปดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ